ใช่ฮะเนี่ยที่โดนล้อมไว้อยู่เนี่ย
เป็นนุ่มชาวกัมพูชานะคุณผู้ชม

หน้าห้างสรรพสินค้าในอำเภอศรีราชา
ชาวกัมพูชาที่ก่อเหตุชื่อว่านายฝนใต้แมงเมินครับ
พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านรวบไว้ได้แล้ว

เป็นตำรวจสภศรีราชาก็นำตัวมาสอบสวนครับ
ฝนใต้นายคนนี้ไปกระทำอนาจารย์นักเรียนหญิงในตลาดนัดครับ
แล้วพ่อค้าคนที่จับตัวฝนใต้ไว้นะ
ชื่อพี่ศักดิ์นรินเขาเล่าให้ฟังอ๋อตอนนั้นผมขายของอยู่
เห็นว่าเหมือนจะมีคนมีเรื่องกันแล้วก็มีนักเรียนด้วย
ผมก็เลยเข้าไปถามเพื่อตักเตือน
แต่มีนักเรียนคนหนึ่งตะโกนบอกไอ้ฝนใต้มันลวนลามเพื่อนผม
พอพี่ศักดิ์นรินได้ยินดังนั้นครับก็เลยไปช่วยจับตัวไว้ได้
แต่ฝนใต้ขัดขืนนะขัดขืนก็เลยมีการใช้กำลังกัน
แล้วก็มีคนอื่นเนี่ยมารุมมารุมแล้วก็ช่วยจับเอาไว้ได้ครับ
ฟังพี่ศักดิ์นรินทร์หน่อยฮะ น้องผู้ชายเสื้อขาววิ่งมาแล้วดึงกระเป๋าเขาไว้ เสร็จแล้วผมก็ถามมีอะไรมีอะไรเขาบอกลวนลาม พอลวนลามผมก็ชากคอ ล็อกคอเขาไว้ไขว้มือเขาไว้ แล้วเขาสู้ ดิ้น อ๋อ ฮะ อ๋อ
ส่วนการดำเนินคดีครับตำรวจสภศรีราชาเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง

เหตุการณ์นี้ต้องขอบคุณพี่ศักดิ์นรินทร์แล้วก็ แม่ค้าพ่อค้าคนอื่นๆด้วยจริงๆฮะ ค่ะ อืม